ดูผลของทีมไทยกันหน่อยนะครับ
เมื่อวานในการแข่งขันนะครับก็ลุ้นกันสนุกมาก

ก่อนที่จะลงเล่นกับอินโดนีเซียเนี่ย

ต่อการเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดนะครับไปดูผลการแข่งขันกันหน่อยครับ
เริ่มคู่แรกนะครับดูเกมของมาเลเซียกันก่อน
ว่าสำคัญกับทีมไทยเหมือนกันนะครับว่าจะเล่นง่ายหรือยากกว่าเดิม
โดยมาเลนะครับก็เจอกับทางมองโกเลีย
ซึ่งเสมอกับไทยมา๑๑แล้วก็แพ้อินโดนีเซียมาศูนย์ต่อเจ็ด
มาเลเซียขึ้นนำนะครับนาทีห้าสิบเอ็ดจังหวะนี้จากธนาบาลันนะครับ

เกมของไทยยิ่งง่ายเดี๋ยวจะเสมอแต่ว่าพอมาเลเซียขึ้นนำพวกเขาก็เริ่มจะตั้งเกมได้
แล้วก็มามีจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดเพราะว่า
บัตเรเน่อุกันบัตนะครับผู้เล่นของทางมองโกเลียไปทำฟาวอับดุลราชิตโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดง
มาเลผู้เล่นเยอะกว่าแล้วก็ได้ประตูปิดท้ายจังหวะนี้ครับ
ยิงเด็ดขาดมากจากทางชัสวานิชัก
เลี้ยงตัดเข้าในด้วยซ้ายแล้วซัดด้วยขวา
ชนะเด็ดขาด สองศูนย์ ครับมาเลเซียเก็บ สาม แต้มมีเพิ่มเป็น หก คะแนน
ก็คว้าแชมป์กลุ่มเอชไปส่วนมองโกเลียมีหนึ่งแต้ม

สถานการณ์ในก่อนเกมนี้พอจบเกมไปเนี่ยมาเลเซียก็ขึ้นมาเป็นจ่าฝูง
มีหกคะแนนเขาก็ต้องรอลุ้นว่าไทยจะเก็บสามแต้มหรือเปล่า

คู่ไทยครับชุดดำมีสี่แต้มจากสองนัดนะครับ
ตกมาเป็นที่สองเป็นรองทางมาเลเซียสองคะแนนนะครับ
ถ้าชนะได้สามแต้มก็เป็นเจ็ดมาเลเซียเป็นหก

แต่ถ้าเกิดเราเสมอพลาดลงมาจะมีแค่ห้าแต้ม
ก็เป็นที่สองนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีนึงว่า
พอจบที่สองแล้วเรามีผลการแข่งขันอย่างไร
ถึงสามารถเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดได้นะครับ
โอกาสลุ้นจากทางชัยวัฒน์บูราณนะครับ
นาทีสิบหกก็ยิงไปติดทางกุเรวานอาจี้นะครับ

คือคู่เย็นเนี่ยคู่เย็นนี่แดดยังดีอยู่เลยนะ

โอ้โหเจอแบบนี้แก้เกมก็เล่นลำบากเลยครับ ครับ
แต่คุณคุปตนันเขาเตือนอยู่แล้วว่าอาจจะมีฝนไง
ใช่เขาบอกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครับ

ส่งผู้เล่นตัวใหญ่ไปด้านหน้าคอยกดดันด้วยลูกโหม่งครับ

แม้แต่ผู้เล่นที่อยู่ในแนวรุกของอินโดนีเซียเขาก็เขาก็พลาดเหมือนกัน อืม

เปิดขึ้นมงโดย ณัฐวุฒิสมบัติโยธา

พอในช่วงครึ่งหลังในสนามฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ย

เขาก็ทำฟาวหนักอินโดนีเซียเล่นหนักหลายต่อหลายครั้ง
เพราะว่าเดี๋ยวเจอในซีเกมอีกก็กล่าวว่าตัดกำลังผู้เล่นไทยเลย
มีเจ็บไปคนหนึ่งก็คือชัยวัดโบราณเตะหนักหลายต่อหลายครั้ง
ผู้สินอินเดียก็เป่าเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
มันมีช่วงหนึ่งฝนมันตกนะครับแล้วฝนตกเม็ดหนามากมองไม่ค่อยเห็นก็มีเหมือนกัน
จังหวะเกมเกมเนี่ยมันมีน้ำเข้ามาเนี่ยช่วยในการสไลด์บางที
มันก็ทำให้จากที่สไลด์ไม่หนักก็ดูเป็นหนัก
เสมอศูนย์ศูนย์ครับคู่นี้ไทยก็ดีพอนะครับในการที่จะ คว้าอันดับสองที่ดีที่สุด

แต้มก็มีห้าคะแนนนะครับไม่เพียงพอกับการเป็นแชมป์กลุ่ม
มาดูคะแนนกันหน่อยครับตารางคะแนน
ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มแบบอัตโนมัติ
มองโกเลียก็ตกรอบไปไทยถึงแม้จะไม่ได้แชมป์กลุ่มนะครับแต่
เทียบกับกลุ่มอื่นนะครับไทยก็ยังมีดีพอที่จะเป็นอันดับสองที่ดีที่สุด

ทำให้โคต้าอันดับสองให้ดีสุดจะเพิ่มจากห้าเป็นหกทีม

เพราะว่าไทยมีคะแนนมีคะแนนถึงสี่แต้มจากการตัดผลงานที่เจอกับทางมองโกเลียออกแล้ว
จากที่เรามี ห้า คะแนนเราเสมอมองโกเลีย หนึ่งหนึ่ง ได้ หนึ่ง แต้ม
ตัดลงไปหนึ่งแต้มเหลือสี่คะแนน
ตอนนั้นเมื่อตัดผลงานการแข่งขันจากการพบกับทีมอันดับสุดท้ายของทุกกลุ่มออกไป
ไทยยังขึ้นเป็นที่หนึ่งตอนนี้นะครับนัดล่าสุดสี่คะแนนแล้วบวกอยู่สามลูก
โอกาสที่จะร่วงลงมาเต็มที่ผมว่าน่าจะอยู่หนึ่งในสาม
ไม่น่าหลุดออกไปจากหนึ่งในหกเนี่ยไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ผมว่าจบหนึ่งในสองเนี่ยมีโอกาสมากเลยนะครับ
ตอนนี้ก็มีซีเรียมีซีเรียที่มีลุ้นอยู่นะครับ
ซีเรียเวียดนามจอแดนญี่ปุ่นซาวดีอาราเบียอีราน

คือญี่ปุ่นตัดผลงานออกไปแล้วมีสามแต้มแล้วบวกอยู่บวกอยู่แค่หนึ่งลูก

คือฟุตบอลของเราปัจจัยเรื่องของสนามมีปัญหา
ทำให้โชว์ฟอร์มในแบบที่ต้องการไม่ได้

จริงญี่ปุ่นต้องเข้าที่หนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ
หลังเกมทางโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนะครับ

ก็ไม่สามารถจะคอนโทนบอลได้เล่นตามแทคติกได้

นักเตะที่ซ้อมสนามที่มีน้ำขังแล้วมาแข่ง

เล่นไม่ได้หรอกพื้นที่แบบนี้เนี่ยดูสิครับ
หรือว่าเราจะลองลองสร้างสนามที่เปียก ในการรีดน้ำนี่
ในช่วงพักครึ่งนี้ช่วยได้เต็มที่แล้วนะครับ

ใช่ครับก็คือจริงแล้วเนี่ยต้องช่วยกันหลายฝ่าย

ว่าสิบห้านาทีมันมีเวลาไม่เยอะในการรีดน้ำ
แล้วที่สำคัญเนี่ยตอนแรกเหมือนจะพักเกมสักครึ่งชั่วโมง

แต่ว่าเรื่องของระบบระบายน้ำอาจจะมีปัญหาสักนิดนึ
ว่าสนามนี้สร้างเก่าแก่นานหลายปีแล้ว

แต่ฝนตกหนักเนี่ยสนามไหนก็ลำบากในมุมมองผมนะครับ

และต่อเนื่องมากกว่าความต่อเนื่อง สนามด้วยใช่แล้วความต่อเนื่อง
เกมสนามค่อนข้างจะเละจากจากเกมแรกมาแล้วนะครับ
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้ราชมังคลากีฬาสถาน

นี่คือมุมมองของทางโค้ชโย่งนะครับ
ผมว่าผมพอใจในเรื่องความเป็นนักสู้นะครับ
เพราะว่าหลายๆคนนี่ผมว่าบาดบาดเจ็บเลยนะอย่างอย่าง
อย่างชัยวัดเนี่ยคือผมว่าหนักนะครับ
ผมก็ซ้อมสนามดีๆแล้วก็เวลาสนามดีๆเกมมันก็ออกมาดี
เพราะว่าเราได้พิสูจน์ตั้งหลายครั้ง
เวลาเราไปแข่งไม่ว่าต่างประเทศใช่ไหมครับ

ผมว่าวันนี้ ผมว่าเมซี่มาก็เล่นไม่ได้หรอกครับ

คือมันตกไม่ตกอะยังไงถ้าเป็นมังคลาหรือเมืองทอง
พอเป็นสนามเนี่ยมันตกมันก็ออกมาเหมือนเดิมแล้วก็พอ
พอออกมาก็มาบอกว่าทำไมทีมไทยเล่นแบบนี้นะครับ

ภารกิจในการป้องกันแชมป์ให้ได้
ให้กำลังใจนะครับทีมงานที่ทำงานกันอย่างหนักครับ